ช่วงเย็นสามโมงครึ่งเวลาเลิกเรียนพอดีค่ะ
มีวัยรุ่นมากันสี่คนขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคัน
วัยรุ่นเนี่ยก็คืออายุไม่น่าจะเกินสิบห้า
เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า
ปลาระเบิดใส่โรงเรียนวิทยาลัยนาตสินร้อย
คนที่เขาอยู่หน้าโรงเรียนเวลาเลิกเรียนพอดี
โอ้โหวิ่งหนีกันตกใจกันแตกตื่น
เป็นระเบิดปิงปองนะปลาไปที่สารารอรถประจำทางหน้าโรงเรียนเลย
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ก็มีรอยไหม้บนผิวถนน
คนเห็นเหตุการณ์หลายคนยืนยันว่าจำหน้าคนก่อเหตุได้
คนก่อเหตุเป็นอดีตนักเรียนชายชั้นมหนึ่งที่ขาดเรียนบ่อย
ทางโรงเรียนเรียกผู้ปกครองมาพบแล้วก็คัดชื่อออกจากโรงเรียนไปแล้ว
ทีนี้ค่ะพอไปถามนักเรียนชายคนนึงเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาเห็นรถจักรยานยนต์มากันสองคันซ้อนกันมาคันละสองคนรวมสี่คนนะคะ
ขี่มาหน้าโรงเรียนเริ่มจากการเบิ้ลเครื่องที่หน้าโรงเรียนก่อน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์วนไปวนมาอยู่หน้าโรงเรียนหลายรอบค่ะ
มีหนึ่งในสี่เนี่ยหยิบอาวุธคล้ายระเบิดปิงปองแล้วปลาไปที่หน้าโรงเรียน
แล้วมันระเบิดอะนักเรียนเขาก็วิ่งหนีกันแตกตื่นเพื่อเอาตัวรอดนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เด็กชายกายนามสมมุตินักเรียนชายชั้นมหนึ่ง
ที่ถูกกลุ่มคู่อริกลุ่มนี้หมายหัวเขาเลยเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ก่อนเปิดเทอมเนี่ยค่ะมีเพื่อนคนนึงเอาล้อรถจักรยานยนต์มาฝากไว้ที่บ้าน
ต่อมาเด็กชายอ้วนก็คือคนก่อเหตุเนี่ยมาหาที่บ้าน
เห็นล้อรถจักรยานยนต์วางอยู่ เด็กชายอ้วนขอซื้อต่อห้าร้อยบาท อืม
ขอผ่อนจ่ายวันละห้าสิบบาทสิบวันนี่ เด็กมหนึ่งเด็กมหนึ่ง ขอผ่อนจ่าย
อ้างว่าไม่ต้องกลัวถูกโกงนะ
เป็นเพื่อนกันผ่อนให้แน่ผ่อนจนครบ
เด็กชายอ้วนก็เอาล้อรถไป แล้วไม่มาโรงเรียนอีกเลย
ไม่มาเพราะว่าถูกเชิญออกไปแล้ว

เด็กชายกายคนนี้บอกว่าตัวเองก็ทักไปทวงเงินนะคะ
แต่เด็กชายอ้วนกลับท้าต่อย
สิงหาคมวันเกิดเหตุเด็กชายอ้วนทักแชทมาทางโซเชียล
ว่ามาเคลียร์กันหน่อยเลิกเรียนเจอกันหน้าโรงเรียน
พอถึงเวลาเด็กชายกายเขาก็กลัวว่าเขาจะถูกทำร้าย
เห็นมากันหลายคนไงเด็กชายอ้วนไม่ได้มาคนเดียว
เด็กชายกายก็เลยไม่ยอมออกไปหน้าโรงเรียนก็อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละ
ฝั่งเด็กชายอ้วนเข้ามากับเพื่อนมากันสี่คนรถจักรยานยนต์สองคัน
พอเห็นว่าเด็กชายกายไม่ยอมออกมาก็จะปาระเบิดปิงปอง
ตั้งใจว่าจะไปทำร้ายเด็กชายกายอะนะแต่มันไปเหมือนกับไปตกหน้าโรงเรียน
มันก็เลยระเบิดตั้งใจจะปลาใส่กายไม่ได้จะปลาใส่คนอื่นที่หน้าโรงเรียน
แต่มันตกหน้าโรงเรียนมันก็เลยระเบิดซะก่อน
เด็กชายกายบอกว่าเด็กชายอ้วนคนนี้ขู่จะต่อยเขาอยู่หลายครั้งแล้วนะ
เพราะว่ากายเนี่ยก็ตามทวงหนี้อยู่บ่อยไอ้ล้อรถจักรยานยนต์ห้าร้อยบาท
ที่จะผ่อนวันละห้าสิบบาทสิบวันเนี่ยค่ะ
จะจ่ายจะจ่ายห้าร้อยเลยหรือว่าจะค่อยค่อยผ่อนจ่ายทีนี้เขาบอกว่าจะผ่อนจ่ายเอา
ล่ะแล้วเขาเขาบอกว่าขายแล้วแล้วเขาก็เลยท้าเลย เขาท้าเราอย่างไรเขาพิมพ์มาว่ายังไง

เอาอะไรวองเห็นไหม อ๋อคือท้าต่อยเลย มันมัน
ฤหัสครับ ครับเขาทักมาหาเขาบอกว่าเจอกันตอนสี่โมง
ทีนี้เขาก็เลยขับรถมาหน้าวิรัย ขับมาถึงประมาณห้านาที
ก็เขาจอดฝั่งตรงข้ามเห็นแล้วครับ
แล้วทีนี้พอสักพักผมก็เลยเดินไปหาเพื่อนแล้วทีนี้เขาก็เลยคว่างมาเลย
คว่างแล้วเขาก็ขับวนกลับแล้วทีนี้เขาก็วนไปวนมาอยู่เนี่ย
ทักแชทมาบอกเจอกันสี่โมงหน้าวิทยาลัย นึกว่าจะเอาเงินมาให้ อืม
จะมาทำร้ายนะฮะ อ่า บอกว่ามาเคลียร์กันหน่อย
คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวิทยาลัยเนี่ยจะเห็นจังหวะที่ขี่รถ
กันมาสองคันสี่คนเนี่ยแต่บังเอิญไม่เห็นตอนเครื่องระเบิด
ปิงปองใช่ไหม เขาอ้างว่าหล่นพอดีตั้งใจจะปาแค่เพื่อนที่ไปทวงเงิน ครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปพื้นที่เกิดเหตุนะฮะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
เป็นวิทยาลัยแต่ว่าเขาสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาไปถึงอุดมศึกษานะครับ
วันนี้วันเสาร์นะฮะโรงเรียนปิดนะครับไม่ได้มีนักเรียนกับอาจารย์มานะครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ให้ข้อมูลในวันเกิดเหตุ
คือเมื่อพระรหัสสบดีที่ผ่านมานะครับบอกว่า
ที่วิทยาลัยนสินร้อยเอ็ดเนี่ย
มีนักเรียนมัธยมกับอุดมศึกษา
หลักสูตรในโรงเรียนเป็นประเภทนัตตสินศิลปะการแสดง
ทำให้ตั้งแต่ก่อตั้งวิทยาลัยมานะ ค่ะ

ก่อนจะถึงวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่เคยมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาสอะไรกันเลยนะ
ทั้งในสถาบันหรือต่างสถาบันแล้วมามีเรื่องกัน
ไม่มีสถาบันคู่อริว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่เป็นประวัติศาสตร์ของวิทยาลัยเลยนะครับโอ้โหที่ไอ้คนก่อเหตุมัน
มันมาก่อเหตุเอาระเบิดปิงปองมาเครื่องเด็กใส่หน้าวิทยาลัยเนี่ย
วันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ที่วิทยาลัยบอกว่าทีแรกคิดว่าเป็นเสียงยางรถจักรยานยนต์ระเบิด
ก็ไปดูนะฮะพอไปดูเห็นกลุ่มควันแล้วก็เห็นอดีตนักเรียนชายชั้นม
ที่เพิ่งถูกคัดชื่อออกขี่จักรยานยนต์หนีไปกับกลุ่มเพื่อนอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นรู้เลยว่าเป็นเสียงระเบิดแล้วก็เลยแจ้งครูนะ
เวรก็ไปตรวจสอบแล้วก็แจ้งตำรวจ
พอตรวจสอบพบว่าในโรงเรียนไม่มีใครบาดเจ็บนะครับเด็กนะครับ
ครูเวรก็ให้นักเรียนหลบเข้ามาอยู่ในรั้วให้หมดก่อนในตอนนั้นเพื่อความปลอดภัย
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ร้อยตำรวจเอกลัทธวิทย์สิงสารองสารวัตรสพเมืองร้อยเอ็ด
ก็บอกว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้ดำเนินการอะไร
ตำรวจก็คือเห็นแค่ภาพเหตุการณ์ยังไม่มีผู้เสียหาย
ทางโรงเรียนหรือผู้ปกครองก็ยังไม่ได้ติดต่อร้องทุกข์เข้ามาให้ทางตำรวจดำเนินการ
ซึ่งผู้ปกครองของเด็กชายกายทีมข่าวที่ไปคุยด้วยนะคะ
ผู้ปกครองเองบอกว่าก็เพิ่งรู้เรื่อง
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงวันที่นักข่าวของเราไปคุยวันนี้

ทีเนี้ยพอผู้ปกครองรู้เรื่องก็เลยไปที่สพเมืองร้อยเอ็ด
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ก็ให้ตำรวจนำตัวเด็กชายอ้วนที่ปลาระเบิดปิงปองใส่มาว่ากล่าวตักเตือน
หรือว่าก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
คือน้องต้อง อย่าไปกลัวคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะฮะ

คือเขาคงจะไม่มาซ้ำเติมมาต่อว่ามาตีอะไรหรอก
และโดยเฉพาะถ้าเป็นไปได้เนี่ยความจริงเนี่ยควรจะปรึกษาพ่อกับแม่ตั้งแต่เพื่อนมายืมเงิน
ไม่ใช่ยืมเงินมาซื้อของแล้วไม่จ่ายเงินคืนเนี่ย
ติดเงินไว้เนี่ยจะได้เออพ่อกับแม่เราจะทำยังไงดีเนี่ย

ใช่แล้วถ้าเกิดไม่แจ้งผู้ปกครองไม่แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ไม่รู้วันดีคืนดีจะมาก่อเหตุอะไรอีกหรือเปล่า
นี่ถ้าโดนเข้ากับตัวหนักกว่านี้เนี่ยจะยุ่งนะครับ